คะถ้าพูดถึงนักแสดงสาวผิวขาวเซ็กซี่
และที่สำคัญเนี่ยยังมาพร้อมกับเสียงหัวเราะและความฮา
อีกนิดนึงใบ้ให้อีกนิดนึงว่าเป็นนักแสดงสายเลือดไทยเกาหลีคุณนึกถึงใคร
จะมีใครเป็นไปไม่ได้แล้วแหละนอกจากซอจีหย่อนั่นเอง
เห็นปกติเนี่ยเธอเป็นคนโก๊ะฮาเปิดนะคุณผู้ชม
แต่ใครจะไปคิดว่าเธอจะซ่อนรูปได้ขนาดนี้นะคะ
เมื่อล่าสุดเนี่ยเธอได้ไปถ่ายแบบให้กับนิตยสารแม็กซิม
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นภาพนี้แล้วตะลึงพึงเพลิดไหมล่ะ
คือคอลัมป์มาลัยไทยรัฐหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเราวันนี้ค่ะ
มีโอกาสได้ต้อนรับนักแสดงสาวสายเลือดไทยเกาหลีหัวใจเกินร้อยอย่างซอจียอนนะคะ
เดินสายฮามานานมากปล่อยให้หนุ่มรอกันมาถึงสี่ปี
ในที่สุดเธอก็ตบปากรับคำมาอวดอึมโชว์แซ่บกันอีกรอบ
บอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่กับงานเกี่ยวกับเรื่องของความเซ็กซี่แบบนี้นะคะ

จากหลักฐานแล้วคุณดูท่าโพสต์
และการกลับมาทำงานเต็มตัวหลังจากเจอมรสุมว่าเธอเนี่ยทำงานไม่เป็นมืออาชีพบ้างล่ะ
วันนี้ค่ะเธอเริ่มสตรองมากขึ้น
ส่วนเรื่องหัวใจตั้งแต่เลิกรากันไปกับอาอาณัตภพลก็ยังไร้วิแววหวานใจคนใหม่
จะมีบ้างก็แว๊บนะคะก็คือหนุ่มผิวเข้มที่ควงกันไปกินข้าว
แต่เธอยังไม่ขอระบุสถานะนะ
ส่วนสเปคก็ยังขอยกให้หนุ่มไทยมาวินกว่าชายเกาหลีนะจ๊ะ
และขอคนที่สูงเกิน๑๗๖เซนติเมตรใจดีรักครอบครัว
ตอนนี้เธอโตขึ้นก็เลยอยากจะเจอคนที่อยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริง

เธอบอกมาแบบนี้บอกสเปคมาแบบนี้คุณผู้ชม

เรื่องของหนุ่มเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะ
ทั้งที่ซอจียอนเป็นคนที่สวยมากนะ
ใครจะเป็นคนที่คว้าหัวใจของซอจียอนไปครองได้สำเร็จนะ
มีผลงานเซ็กซี่แบบนี้นะรับรองค่ะ
แหมหนุ่มเนี่ยอยากจะจีบอยากจะแหมขนมจีบเนี่ยเพียบเลยคุณ
เรียกได้ว่าหัวกระดายไม่แห้งว่าอย่างนั้นใช่นะคะ